จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิมกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกครั้งในจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
อี พี นี้อย่างที่เราบอกคุณผู้ฟังไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะคะ ว่าจอมคุยรอบนี้มาเป็นแพ็คค่ะ
เป็นคู่สามีภรรยาซึ่งจริงแล้วมีบทบาทอยู่เยอะทีเดียวนะคะในการช่วยรัฐบาล ให้ผ่านพ้นโควิด มาอย่างดีนะคะ
ดูสิโปรยเองก็เขินเอง
วันนี้เราจะคุยกับคู่ของคนที่ดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะคุยกับเขาในบทเรียนที่ที่ฝ่าโควิดหรือบทเรียนที่ฝ่าไฟป่าหรือว่าบทเรียนที่ต้องฝ่าอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้ อี พี นี้เราจะคุยกันนะคะกับคู่นี้คนเห็นก็จะน่ารักมากเพราะว่าภรรยาเป็นใหญ่เสมอนะคะก็คือนิวกับเป๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอมคุย
ไม่พี่จอมขวานทั้งคู่ต้องเป็นจอมคุยวันนี้นะคะคุณ
โอเคครับพี่จอมขวัญครับ อ่า ค่ะอ ยาก

อันนี้ก็ไม่ พูด อันนี้ ก็ไม่รู้สินะ ชอบ ว่ะ
บางทีเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนสาวนะเรานะ
เออก็เป็นเพื่อนสาวนิดนึงให้เขาสบายใจ
ดิฉันได้อารมณ์การคุยกับคุณสองคนเหมือนตอนที่เริ่มคุยกับคุณโอ๊ตปาทานนะคะ รู้สึกมีทิศทางที่ไม่น่าได้สาระเท่าไหร่นะคะ อ๋อเหรอฮะ

เอางี้นะคะดิฉันจะถามออกไปแล้วถ้าคุณคิดว่าใครควรจะเป็นผู้ตอบก็แล้วแต่คุณสองคนบริหารกันเองในครอบครัวนะคะ
สักพักผมปล่อยพูดไปสองคำถามเริ่มหันมาหน้าผมแล้วก็บอกว่ามึงไม่ตอบบ้างเหรอ
มึงไม่คิดจะตอบบ้างเหรอโอเคจ้า ก็เห็นว่า เออกูเหนื่อยไหม
ฮึ่มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะ
โควิดหรือว่าเรื่องไฟป่าที่เราต้องฝ่าฟันกันนะส่วนใหญ่แล้วเวลาคู่เนี้ยเจอปัญหาเนี่ยใครจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเป็นหลังพิงให้อีกคนนึง อ่าให้ทาย ให้พี่จอมขวัญ ทาย แม้ว่าจะออก เอ๊ยยัง ไงวะ
มาแบบพอดแคสต์แต่ตอนนี้เราสบตากันอยู่ สายตานั้น อาจจะบอกได้ เออใช่ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละก็ ก็ต้องเป็นพ่อบ้าน ไม่กล้าทายเลยอะ
แหละพ่อบ้านแข็งหลังแข็งแรง อืม เออแม่บ้า น ก็จะเหยียบเท้าพ่อบ้านให้เขาก้าวออกไปอีกทีหนึ่ง อื ม แต่ว่าพอจะก้าวข้ามออกจากบ้านอ้าวไปไหนจับปิดประตูอีกทีหนึ่ง คุยกันก่อนว่าจะไปไหนจ้าวันนี้กลับกี่โมงจ้า เอายัง ไง เนี่ย อืม
ไม่ครับก็คือถ้าฝ่าฟันอะไรพวกเนี้ยมันก็คือจะเป็นความคิด
ที่จริงมันเป็นการช่วยกันคิดแหละแต่
แต่ว่าบางทีเราความคิดของเป๊กก็จะเป็นแบบหลักในแกนที่แบบอะ
คิดนี่ทำนี่ไหมเป็นการ create สร้างสรรค์
ส่วน create สร้างสรรค์จะเป็นของเป๊กและนิวก็สร้างสรรค์เหมือนกัน
แต่ว่า New เขาจะเป็นระบบ operation
แล้วก็ ไปดูแลกระจายสู่ทีมงานกระจายสู่เด็กๆในร้านอะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้ถ้าเราถามเอาทั่วไปนะคะ

พี่มีเวลาคุยถึงเที่ยงคืนนะคะ

คืออย่างนี้ค่ะ หลังจากที่มันเกิดภาวะโควิดปุ๊บเนี่ย
เราก็กลับมาทบทวนตัวเองค่ะว่า
จริงๆแล้วเรามีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอยู่บ้าง
หรือว่าเรามีศักยภาพอะไรที่ทำสามารถทำได้
หนึ่งคือการช่วยเหลือเราก็ออกไปช่วยเหลือ

ตอนนี้ก่อนที่เธอทำมาทำอะไรนัก ร้องใช่ แล้ว
แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่มันเคยทำ

โอเคโอเคโอเค เออมันก็เลยหาอย่างอื่นทำอะไรเรื่อยๆ

เราได้โอกาสทำงานอื่นๆที่ไม่เคยทำอะไร

ไปก็ไปรับทำบ้านให้คนอื่น

รับจัดสวนให้ห้องคนอื่นเขาเพราะเอาตาม passion ของเรา

เราก็เคยทำ production สร้างรายการทำโฆษณามาหลายอย่างแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายเวลาที่เราโควิดอะ

ก็คิดไปแล้วว่าเออรักกันมาก

ในการทำพวกนี้ไป แล้วก็ถ้ามินมี

มันมีโอกาสเข้ามาทุกวันเราก็ถือว่าเป็นรู

แล้วก็คว้าโอกาสเพราะว่า สามสี่ ปีนี้มันก็ถือว่า

คือตอนที่พี่คุยกับโอ๊ตเนี่ยนะคะ
พี่ก็ถามเนื่องจากเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะ

จะไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ตกระทบเลย เพราะว่า
งานงานหลักของโอ๊ตหรือ
สิ่งที่โอ๊ต เกิดมาเพื่อ แม้ว่าจะเป็นการร้องเพลงแต่คนจำโอ๊ตไม่ได้ว่าโอ๊ต ร้องเพลงถูกไหมคะ คนก็จะไปมองเรื่องพิธีกรเรื่องอะไรซึ่งมันสามารถบริหารจัดการได้ถ้าเป็นออนไลน์ อะอย่างสมมติพี่พี่ ขวัญเห็นนิวนิวจิ๋วเนี่ยนะคะก็เอ้ยเออ เรื่องร้องเพลง อืม อืมค่ะ อ๋ออืม อืมอืมอืมอืมค่ะอืม

แต่จริงแล้วพอมันเกิดโควิด
ทั้งสองคนบริหารเรื่อง

แต่ว่าเราทำอะไรแทน จริงๆคือแทนที่เราจะเลือก

แลร้านได้ หลังจากที่เอ่อที่ร้าน

โอเค ไม่งั้นจัดการเรื่องประกันสังคม ติด
ให้น้องๆเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน

พอร้านอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมก็ คิดว่า อ่า อ่าอ่า
พวกทำออนไลน์แบบโอ๊ตเนี่ยก็ทำเล่นๆอยู่แล้ว

ขาย product อะไรขายไหมอะไรเงี้ยแต่ไปไปมา

เรียบร้อยไป หาเงินให้เขาทั้งหมดเลย อ่า ใช่

ช่วยไฟป่า ก็ถามว่า
ช่วยสังคมหรือเป็นจิตอาสาก่อน
ในช่วงเวลาที่แบบเราเราคิดจะทำอะไร
คือ เรา คือ จิตอาสาออนไลน์เลยค่ะคือเราไม่ได้ลงพื้นที่ แต่เรามีเครือข่ายอยู่ที่นู่นแล้วก็ทุกคน ก็ ต่างจะบริจาคมามา ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะ ไม่ได้ ไม่มี อ่า อืม อืม
ตอนนั้นก็เลยแบบเออแล้วเราจะก็เลยต้องหลังจากไฟป่าเราค่อยมาคิดว่าอะเราจะ
ทำอะไรต่อดีครับตอนนั้นครับ อ่าคือถ้าสมมติเราเราดูจากที่เป๊กกับนิวทำนะ
ก็คือว่าคือจริงเบื้องหน้าเขาเราเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าก็อย่าลืมว่าจริงแล้วธุรกิจหลักอย่างหนึ่งของทั้งสองคน
ก็คืออยู่ที่เชียงใหม่ ใช่ไหม คะ ค่ะ
ซึ่งกระทบทันที
ซึ่งไม่ว่าจะกระทบจากโควิดหรือกระทบจากไฟป่า

หวานหวานกินข้าวแบบกินของข้าวยังหวานเลยอะบ้า
อะเฮ้อะไปเรื่องรายการเถอะว่ะ

ไม่ค่ะพี่ขวัญแค่อยากย้อนกลับไปถึงวันที่ตอนที่เรายังไม่แน่ใจว่า

จะไปถ่ายรายการได้ไหมจะไปทำงานข้างนอกจะไปทำอีเวนต์ได้ไหม
ตอนนั้นมีความสับสนไหมเพราะว่าตอนนั้นถ้า เราย้อน ไปประมาณ กุมภานะ อ๋อ อืม อืม
กุมภาต่อเนื่องมีนาเนี่ยนะคะตอนนั้นอาการเป็นยังไงจำได้ไหม
ถ้ากุมภาคือกุมขมับ ไฟ ป่าเนี่ยควันมันก็เริ่มมีหมอกควัน เอออ๋ อ
มันเริ่มประมาณตั้งแต่มกราแล้วมกรากุมภา
ฉะนั้นมีนามันจะก็ยิ่งไม่มีคนแล้วมีนาจะหนักเป็นพิเศษ
เพราะคนเริ่มจะรู้ผลกระทบของไฟป่าเพราะว่ามันจะมีภาพตามโดรนต่างๆ
พึ่งนักท่องเที่ยวจีนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ

ฉะนั้นถ้ายิ่งพอโควิดมาเนี่ยโอ้โหยิ่งหายไปอีกทั้งสองเด้งเลยเรียก
เหลือแค่ประมาณแบบเนาะยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คนเข้าก็
เริ่มรู้สึกว่าอะไม่ได้ละไม่ได้ไปต่อ
พอมันเกิดโควิดขึ้นมาเราก็กลับไปอยู่กรุงเทพนะ
แล้วก็ช่วยไฟป่ายาวเลยหลังจากที่เราขึ้นไปเชียงใหม่ครั้งสุดท้าย
ก็เป็นกลายเป็นกลายเป็นแบบจิตอาสาช่วยกระจายเครื่องพ่นลมเครื่องดับไฟอะไรเงี้ย
ไปกระจายตามจุดต่างๆนานาที่เกิดไฟป่าทั่วเชียงใหม่ครับ
เพราะที่เรามันมีกลุ่มอยู่แล้วที่ช่วยกันครับ
ของนิวเครียดไหมตั้งแต่ต้นปี
คือก็ได้ข่าวว่าเชียงใหม่มีควันควันไฟอะไรเงี้ยมันแบบ
มันกระทบกับทั้งร้านทั้งครอบครัว

ก็เป็นห่วงกับเขาเรื่องเรื่องสุขภาพด้วย
แต่เราก็เราก็ ฟัง ฟังข่าวตลอดเวลาว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
แต่ประจวบเหมาะกับการที่มีโควิดด้วยเนี่ยโอ้โห
โควิดนี่เราเราช่วยช่วยอะไรได้ยากมากเลยค่ะแล้ว
แล้วตัวนิวเองเนี่ยโดนพักงานในการร้องเพลงตั้งแต่ต้นมีนา
คือแบบทุกอย่างมันมันเหมือนว่าปิดประตูทุกด้าน
แล้วไม่รู้จะไปต่อยังไงนอกจากการที่เราจะทำสื่อออนไลน์
หรือว่าการพูดคุยกันผ่าน เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ อย่างเงี้ยค่ะ
ฟังจากการเรียงลำดับเวลาเอาเข้าจริงแล้วน้ำหนักที่มันหนักกว่าโควิดคือน่าจะไฟป่าเพราะว่ามาก่อนใช่ไหมคะ
เพราะไฟป่ามาตั้งแต่ปลายปีต่อต้นปีแหละใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

มันมันกระแทกแรงที่สุดด้วยโควิดเพราะว่างานอื่นจากสายงานอื่นที่เราทำอยู่ปิดไปด้วยเลย
ไฟป่าเกิดมาเป็นสิบปีแล้วครับ แต่ว่า เอ่อ คนเชียงใหม่ก็ยังอยู่ได้ แต่โควิดเนี่ยพอเกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ยคนเชียงใหม่เกือบอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่า มันไม่มีอะไรจะกินจริง อืม

ก็เช่นเดียวกันเชียงใหม่หนักมาก

ทีนี้พอมันมาซ้อนกันสองเรื่องเสร็จแล้ว

วันที่ลงมาจากจากเครื่องบินแล้วเห็นแบบ

สิ่งแรกที่ตัดสินใจ
ก็คือต้องไปช่วยไฟป่าก่อน

เขาก็ยังมีแพทย์มีพยาบาล
แล้วเราไม่สามารถไปช่วยอะไรได้ เกิน

สิ่งที่เราทำได้ก็คือไปที่ชุมชน

ก็คือแถวแถวบริเวณร้านเราเลย ใช่

แบงค์ก็เลยบอกเฮ้ยทำไมอะประตูเครื่องบินหนีบ

ไม่ใช่ เป๊ก เป๊กต้องดูจังหวะเล่นด้วยนะ ฮะ

ภรรยาเครียดอยู่เป๊กเอ้ย บีบนั้นก็ตายแล้วนะนะ

เมฆหมอกที่เชียงใหม่มันหนักขนาดนี้

เดี๋ยวไปพาขึ้นไปบนดอยเลยไปหาสาเหตุเลยว่า
ไฟป่าเกิดขึ้นเพราะอะไรหลังจากนั้นผมก็เลยแบบ

ให้ชุมชนพาไปเจอกำนันแล้วถาม
สาเหตุกำนันว่าเพราะอะไร ก็เลยเพิ่งรู้

มันเกิดด้วยน้ำมือมนุษย์นี่แหละ

ใครบอกว่าอยู่ดีไฟไหม้ป่าเอง

ประมาณแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เองมั้ง

แค่จุดธูปอะเข้าไปปักอันเดียวอะ
แป๊บเดียวมันก็ไหม้ลามไปหมดแล้วแล้วใครจะใครจะพุ่งเข้าไปทัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อให้มอเตอร์ไซค์ที่ขับเร็วที่สุดในประเทศพุ่งไปไม่ทันเลย
ตอนหลังเขาเลยต้องมีโดรนเนี่ยฮะพอมีโดรนขึ้นไป
คือเขาก็มาของบเราว่าในแบบขอโดรนได้ไหม
ทั้งที่เขายังบินโดรนไม่เป็นเลย
แต่รู้สึกว่าอยากจะไปหาคนที่จุดก่อนว่าใครทำอะไรเงี้ย
ฉะนั้นเราก็เลยแบบไปลุยที่ลงพื้นที่เลยนะ
พอลงพื้นที่แล้วแบบโอ้โหคนที่เป็นแบบเจ้าหน้าที่อะเขาไม่ตายเหรอ
ถ้าเจออย่างนี้ทุกวันมันมีทุกหย่อมเกิดขึ้นมาทุกวัน
ผมก็รู้สึกว่าโอ้ไฟป่าทั้งร้อนทั้งฝุ่นควัน
แล้วมันมี แค่เป็นชาวบ้านที่ประมาณสิบกว่าคน ใช่ค่ะ
มีเครื่องพ่นลมแค่ประมาณอันสองอันกับ คราดจะบ้าเหรตัวเดียวอืม
อย่างนี้จะไปสู้กับไฟป่าที่ยิ่งใหญ่ของงานแบบภัยธรรมชาติได้ไงไม่มีทาง
หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าอะนิวเราตระหนักแล้วนะ
ว่าเราลงมาแล้วเราก็ต้องช่วยทำให้เชียงใหม่กลับมาเหมือนเดิมนะ
เชียงใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมเรากลับมาให้เหมือนเดิมให้ได้ ହଁ।
ประมาณนั้นมันก็คือจุดเริ่มต้นวันนั้นแหละครับ
คืออย่างที่เป๊กบอกมันเห็นภาพกันทั้งหมดนะ
ว่าทำไมคนที่เขาไปทำงานที่เสี่ยงชีวิตหนักขนาดนั้นอันตรายขนาดนั้น

คือจริงๆตอนนั้นพี่ก็ อินนะพี่ก็รู้สึกเหมือน กันแบบ อืมค่ะอืม
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะแบบเฮ้ยมันมันไม่ใช่ปีแรกอะเราไม่ ได้แบบ เตรียมไม่ทันอะ อือ หือ
แล้วทำไมเรายังเห็นแบบว่าน้องอย่างเช่นนิวเป๊กนะคะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของคุณวรรณสิงห์หรือว่าเครือข่ายที่
เครือข่ายขออภัยที่เอ่ยไม่หมดนะคะ
คือแบบเฮ้ยทำไมเรายังต้องมานั่งเริ่มใหม่กันอีกวะ
ตอนที่คุณทำงานคุณรู้สึกอะไรบ้างคะตอนที่เข้าไปเห็นว่าแบบ

รู้สึกพอพอเจอแล้วไฟป่าแรงขนาดนี้แล้วพอเห็นผลกระทบอย่างนั้นน่ะเป๊กแบบมั
มันขึ้นในใจมันขึ้นแล้วเราแบบให้แฮชแท็กไปเลยว่า
เผาป่าหน้าไม่อายคือแบบใครเผาป่า

ฉะนั้นใครเผาป่าหน้าไม่อายด้วยให้ไปกระแทกถึงใจของคนที่คิดจะเผา
แต่สุดท้ายมันไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลากหลายเหตุผลนะ
แบบที่พี่บอกว่าทุกอย่างไปคุยกับรัฐบาลแล้ว
ในการที่อยากจะให้มาช่วยเรื่องไฟป่าเอ่ย
หรือจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าสาเหตุของไฟไฟป่าคืออะไร
พอไปคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยถ้าอย่างคุณวรสิงห์หรืออะไรพวกเนี้ย
เราก็รวมทีมกันหมดแล้วทั้งเชียงใหม่เลยนะ
มีประมาณ ห้าหก กลุ่มของภาคประชาชนที่เราคุยกันหมดแล้ว
ระยะต้นระยะกลางระยะปลายเอ้ามันมีแผนของเขาที่เขาวางไว้อยู่แล้ว

ฉะนั้นเราก็เลยวางแผนระยะยาวไปด้วยกันดีกว่า

จริงแล้วมันเป็นความตั้งใจของเรา
ที่จะช่วยท้องที่ที่เราสามารถจะช่วยได้
เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนบ้านปงเชียงใหม่อยู่แล้ว

แต่พอเรารับทราบข้อมูลหลายๆจุดหลายๆพื้นที่
และมีคนที่ทำจิตอาสาอยู่แล้วตรงนั้น
เราเลยเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็รวมกันแบบเป็น

คนนี้รับคนนี้ส่งคนนี้ไปอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าจิตอาสาเหล่านี้
คือเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะคะ
เราทำงานโดยการพูดคุยผ่านทางไลน์และโทรศัพท์
แต่มันทำให้ปัญหามันมันถูกถูกแก้ไขกันได้โดยเร็ว
พอหมดโควิดแล้วเราเดินทางได้อะ

แล้วก็มาแนะนำตัวกันมาเจอกันมาคุยกันขอบคุณกัน
แล้วก็ คุยกันว่า ปีนี้เราทำประมาณนี้

ปีหน้าเราจะทำยังไงต่อไป
คือก็กลายเป็นแบบว่ากลายเป็นกลุ่มกลุ่มก้อนใหญ่ น่ารั
แล้วก็ ช่วยเหลือกันหลายๆด้านเลยอะค่ะ
ตอนที่เกิดไฟป่าเนี่ยนะคะคือมันแทรกมาตอนโควิดใช่ไหม

ทางทางทีมข่าวอะอย่างทีมพี่ก็แล้วกัน

มันมีข้อมูลที่มันน่าเศร้าอยู่หลายชุดเหมือนกันนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อมูลปัญหาความขัดแย้งอะไรค่อนข้างมาก
มันก็เอาตรงไป ตรงไปตรงมาก็คือมันก็มีความเสียกำลังใจอยู่นะ
แต่ทีนี้ถ้าถามในมุมของนิว

นิวรู้สึกไหมว่าการที่แบบเราทำงานอย่างหนึ่งมา
พอต้องไปแบบทุ่มสุดตัวกับงานนี้

แต่ว่าสิ่งแรกที่นิวจะทำได้ในฐานะของ สื่อ
ก็คือการบอกเล่าเนี่ยค่ะสิ่ง
คือวันที่นิวจะโพสต์รูปเชียงใหม่

นิวคิดเยอะมากนะคะว่า โพสต์ไม่โพสต์ดีโพสต์ไม่โพสต์แบบ อืม อืม อืม
คือถ้าโพสต์ไปอะก็กลายเป็นว่าผลกระทบภาพลักษณ์ของเชียงใหม่
ดูแย่อะแต่ถ้าไม่โพสต์เขาก็ไม่รู้อะ
แล้วเราจะ เราจะบอกใครได้ยังไงในฐานะของสื่อ อ่า
เราก็เลยโอเค จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้ว
แต่เราควรจะบอกหน้าที่ของเราควรจะบอกให้คนอื่นรับรู้แหละ
ทุกๆคนได้ยินและเขาก็จะกลับมาช่วยเรา
ในเมื่อถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงอะมันมันมีเอางี้เล่าที่เล่าได้ก็ได้ค่ะ
ทำไมทำไมเรารู้สึกกังวลที่จะแบบที่จะบอกข้อเท็จจริงเออ นิวพูดแต่
นิวพูดเรื่องเชียงใหม่แบบสวยงามมาโดยตลอด
อากาศดีอาหารอร่อยคนน่ารัก
วันนี้มันเกิดแบบจากขาวเป็นเทาและเป็นดำไปเลยอะ
มันก็เลยแบบช็อกว่าเอาสิ่งที่ฉันเคยพูด
อ้าวแล้วมันกลายเป็นแบบนี้ คนนักท่องเที่ยวหายไปแล้วทำไง
ถ้าพูดถึงอย่างนี้อีก นักท่องเที่ยวก็จะ ลดลงไปอีก อ๋อ

ก็คือทุกคนก็ทั้งศิลปินทั้งอะไรเงี้ย
ก็จะโพสต์ภาพที่สวยๆงามๆของเชียงใหม่ที่เคยมาสัมผัส
และภาพที่สองที่เขาโพสต์ก็คือภาพปัจจุบันก็คือ
เชียงใหม่ไม่เหลือไม่ไม่หมดอะไรนะ
เชียงใหม่ไม่เหมือนเดิม เพราะไม่เหมือนเดิม
เล่นคำว่าไม่ไม่ไม่คือไม่คือ no แล้วก็ไม่ก็คือ เบอร์นั้น ใช่
ก็เลยเปลี่ยนไปให้มันซอบไปให้มันรู้สึกว่าคนนึกถึงเชียงใหม่เวลาที่แบบ
มันคือเมืองอากาศดีต้องจำไว้ว่ามันคือเมืองอากาศดี
คนอยากไปพักผ่อนแต่มันแค่มีแค่ประมาณ สามสี่ เดือนเท่านั้นแหละที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ฉะนั้น สามถึงสี่ เดือนตรงนี้มันส่งผลอะไรบ้าง
ส่งผลต่อเศรษฐกิจของเชียงใหม่ ส่งผลต่อสุขภาพคนเชียงใหม่
ส่งผลต่ออะไรก็แล้วแต่ภาพพจน์ของ เชียงใหม่ ภาพลักษณ์อืม
ฉะนั้นมันเกิดหมดเลย ฉะนั้นผมว่าถ้าแก้ได้ก็ควรจะแก้ในเรื่องของไฟป่าใน สามสี่ เดือนนี้ให้มันหายไปแล้ว
คนอยากจะท่องเที่ยวเชียงใหม่ตลอดทั้งปี happy
แล้วแล้วเป๊กกับนิวคิดว่าเรื่องไฟป่าภาคเหนือเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากเชียงใหม่แล้วก็พื้นที่อื่นด้วยเนี่ย
มันแก้มันแก้ได้ไหมอย่างสมมุติตอนนี้เรารู้ตั้งแต่แบบสมมุติเราเริ่มปีนี้ก็ได้สองพันยี่สิบ หกสามนี้ใช่ไหมคะ
คือเราเห็นแล้วว่ามันแย่แค่ไหนก่อนจะไปถึงอีกรอบช่วงปลายปีคิดว่าแก้ทันไหม
ทันค่ะคิดว่าทันเพราะว่าเรามีหลายๆกลุ่มที่เขาเตรียมตัวไว้แล้วอย่างเช่น
ต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเตรียม อุปกรณ์สำหรับเจ้าหน้าที่ ตรงนี้มีกี่หมู่บ้าน หมู่บ้านเนี้ยจะต้องมีกี่เครื่องอะไร
ค่ะเขามีการคำนวณขึ้นมาแล้ว และมีการคิดว่าจะต้องใช้งบเท่าไหร่ เรามีเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆเติมไปละกันอะไรเงี้ย
แล้วก็มีการแบบช่วยให้ เอ่อรองรับน้ำฝนคือแบบเหมือนเป็นถังน้ำเป็นถังน้ำ ไปทำถังน้ำที่รองรับน้ำฝนเพื่อเพื่อวันที่เกิดไฟก็คือก็ใช้ใช้น้ำจากที่เราตวงจากน้ำฝนได้อะไรเงี้ย
คนไทยมีโซเชียลมากขึ้น หรือว่าเห็นความหนักหน่วงมากขึ้น
ในการกระจายภาพโดรนนั้นว่าโหทั้งดอยสุเทพพระธาตุดอยคำ
มันไฟลุก ไหม้ขนาดนี้เหรอพอคนเห็นภาพใช่ใช่ใช่

ฉะนั้นคนเข้ามาเยอะมากขึ้นในการบริจาคแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในทีมที่เราทำกันอยู่นะห้าหกกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยดอยหลวงเชียงดาวไปดู อยู่ทางทางฝั่งเหนืออือฮึ
แล้วก็มีสายใต้ออกรถคือทางฝั่งใต้
คุมกับบ้านปงเอ่อคุยกับอันนี้แล้วก็ไปคุมกับ

มันมีชุมชนไหนที่เราไปมาแล้วบ้าง

และถ้าได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเรามีรถเพิ่มขึ้นว
ออกรถได้มาก ขึ้น มีทุกหย่อมที่จะเกิดขึ้น อืม อืม
มันสามารถเคลียร์ได้หมดไอ้จุดที่มันยังไปไม่ถึง
ฝากไอ้ที่ชุมชนนี้ไปแล้วแต่ถ้ามันมีเงินมาในปีหน้า
เรากระจายไปเพิ่มได้ไหมที่ไอชุมชนที่มันเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นอะไรเงี้ย
แล้วแต่ละชุมชนแต่ละสังคมตรงนั้นมันจะช่วยเหลือกันเอง
ในเชียงใหม่แล้วก็ตรงจังหวัดใกล้เคียง
ผมคาดว่าถ้าเขาวางแผนไว้อย่างนี้นะครับ
พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักมันไปอยู่ที่ไฟป่าเยอะ
แต่อย่างว่าถ้า สมมุติเราเป็นคนเหนือนะ อืม
คือโควิดหนักมากจริงแต่ว่าพอเฉพาะหน้ามันก็ทิ้งไฟป่าไม่ได้

วิธีการเยียวยาหัวใจ ผ่านช่วงที่พีคที่สุด
อาจจะในชีวิตของพวกเราเลยมั้งในรอบชีวิตของพวกเราเลยมั้ง

คือผ่านช่วงนั้นมายังไงคะ

คือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยค่ะว่ามันผ่านไปหรือยัง

มันก็เลยแบบพูดได้ไม่เต็มปากว่าเราผ่านมันไปได้ยังไง
แต่เราอยู่กับมันยังไงก็คือเรา เราต้องปรับตัวปรับสภาพทุกอย่างเลย
เราต้องคิดใหม่หมดเลยแต่ว่าความที่ใหม่อะมันคือการเป็นแบบ
ก็ ต้องพอเพียงด้วย อืมอื
ต้องรู้จักตัวเองจริงๆต้องรู้จักขยันในการทำงาน
อันนี้อาชีพเดิมทำไม่ได้ไปทำอาชีพอื่นไหม
แต่ไม่ใช่การที่แบบอยู่บ้านเฉยๆ นั่งดูซีรีส์หรืออะไรเงี้ย
คือมันบันเทิงได้แต่มันมันจะไม่ได้สตังค์

คือต้องในภาวะแบบนี้มันต้องขวนขวายยิ่งกว่าเดิม
มันอาจจะต้องคูณสองเพราะว่าเงินรายได้เราอะหารครึ่ง
ฉะนั้นช่วงเนี้ยเราต้องขยันคูณสองไปอีกอะไรเงี้ย
สิ่งที่เรามีความสุขใช้ชีวิตเต็มที่
แล้วมันอั้นอยู่ข้างในมันทำอะไรไม่ได้
แต่แต่สุดท้ายมันก็เอาความรู้สึกนั้นเอามา
เฮ้ยแม่งหาเงินเราก็ต้องทำเว้ย เฮ้ยไอ้นี่ เที่ยวเหรออืม ช่วยก็
บางทีเราไม่กล้าเที่ยวเรากลัว
กลัวไม่กล้าออกไปไหน สุดท้ายอะเอาความอั้นไว้อะ
เราอยากจะไป ทะเลไปเลย ค่ะ
เราจะต้องทำความเข้าใจกับชีวิตแบบใหม่ยังไงนะ
กับ กับความปกติ ใหม่เนี่ยทำยังไงนะ เออดูแลตัวเอง
แล้ว ทำให้ความสุขอยู่กับมันได้ เช่นแบบ ค่ะ
อะเดี๋ยวเราอยากจัดดอกไม้ที่บ้านให้บ้านมันรู้สึกว่าไม่ไม่แข็ง happy หน่อย
จัดดอกไม้กันเอาต้นไม้มาปลูกในบ้านเหมือนน้องยาย่าอะไร
หรืออะไรเงี้ยทำให้รู้สึกเรามีความสุขในสิ่งเล็ก ๆ ได้
ผมว่า สิ่งนั้นอาจจะเป็นวิถีใหม่ที่มันทำให้เรา happy ภายในจิตใจได้ นะครับ เออ ค่ะ

เออฉันเกลียด skill พิธีกรของเป็กเปรมณัช
ไม่ต้องมีพี่ก็ได้นะเทปนี้เหมือนตอนมีพจน์ปราโมทก็ไม่ต้องมีดิฉันก็ได้นะ
แล้วทั้งสองคนรู้สึกว่ามีอะไรบ้างไหมที่ช่วงสักสามสี่เดือน
อย่างที่นิวบอกนะคะคือเราอาจจะบอกไม่ได้ว่าตอนนี้เราผ่านมันแล้ว
แต่ว่าวิกฤตเนี่ยคาดหวังว่าจะไม่วิกฤตไปกว่าช่วงที่ผ่านมา
สมมุติ ที่ผ่านมาคือวิกฤตที่สุดนิวคิดว่าสิ่งที่นิวเรียนรู้เลยแล้วแบบใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนชีวิตนิวเลยคือเรื่องอะไรคะ?
แรกอยากจะตอบอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ความความอดความอดอดออมกันเลยกันวะ อด ที่จริง
อดแหลก อืมเอางี้เอา
เอาแบบ เรียวๆ เรียวๆคือ เรียวๆเออ

คุณจะอยู่บ้านกับสามีอย่างไรในยุคโควิด

เฮ้ยจริงๆนะเพราะว่า ทรมานใจแทนเนาะ
รมานแค่ไหนที่ได้อยู่ด้วยกัน เห็นปะ
บอกแล้วอะไรก็ไม่เท่าวิกฤตนี้
โควิดเหรอนี่เจอวิกฤตเมียเข้าไปเรียบร้อย

มันต้องปรับตัวทุกอย่างใช่ไหมคะต้องปรับตัวทุกอย่าง
นิวไม่ไม่เคยอยู่บ้านด้วยกันแบบยี่สิบสี่
คือแบบถามว่าเบื่อไหม

ไม่มีเวลาไหนเลยที่ไม่เบื่อเหรอคะ?
พี่จอมขวัญใครเขาว่าอย่างนั้นล่ะครับ

ว่า แล้วเป๊กล่ะคะเป๊กเป๊กผ่านช่วงนั้นมาแบบที่แบบเรา
เราผ่านกระบวนการคิดเราคิดว่าเฮ้ยอะไรของเราแม่งเปลี่ยนไปจริงๆว่ะ
หลังจากที่เกิดช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
คิดว่า เอ้ย ต้องเอาตัวรอดอะอะไร
ต้องเอาตัวรอดคือในมุมที่คิดนะคือแบบ
โควิดมันส่งผลกระทบต่อทุกอย่างจริงๆคนกลัวคนอะไรทุกอย่าง
แล้วก็คือสงสารคนตกงานมาก

พอคนตกงานแล้วเขาก็ต้องหางานทำไอ้

คนจ้างก็ไม่มีตังค์จ้างงานอีก

เราเป็นคนว่าจ้างคน และเราก็เป็นคนถูกจ้างเหมือนกัน

เฮ้ย หรือว่าพอเพียงตามพ่อหลวงดีวะ

ตอนนี้ก็เลยทำแปลงผักทำเป็นแบบสาขาใหญ่มากขึ้นอะ
ให้เรียนรู้วิถีการเกษตรมากขึ้นเลย

มันมีเล้าหมูเล้าไก่ที่มีไข่มีไก่

จะมาจ้างงานเหรอเราไม่ต้องผมไม่สนใจคุณผม อันนี้นึงอันนี้อันนี้สนใจก็ได้แต่แต่ห มายถึงถ้าเราปลูกผักออร์แกนิกกินเองได้เราเลี้ยงไก่กินเองได้บ้าน จริงเหรอ อ่า
ชีวิตเราก็อยู่เชียงใหม่ชิวๆอย่างนั้นได้เราไม่ต้องสนใจใครแต่ว่า
เราอยากจะไปมีความสุขในเมืองเราก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสุดท้ายเราก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไม่
ต้องตกงานเว้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นในมุมผมนะ คือมันวิถีใหม่ไปถึงขนาด ถ้าสุดท้ายความพอเพียงของคุณมันอยู่จุดไหนในชีวิตคุณมากกว่า
สุดท้ายถ้ามันอาจจะพอเพียงในสิ่งนั้นก็ได้ถ้า

เหมือนกับกึ่งจะแบบเหมาเหมาเอาซะเองคิดไปเองนะคะเช่น
ทำไมเราเห็นนิวกับเป๊กถึงดูกังวลเรื่องของรายรับจังเลย
ในเมื่อคนทำงานวงการนี้แหมมันต้องมีเงินเก็บ
มันต้องมีเงินใช้อย่างที่เราเห็นอยู่พอสมควร
นิวกับเป๊กถึงแบบถึงพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กังวลค่อนข้างมากเออ
มีอะไรที่แบบเราเข้าใจผิดหรือเราไม่รู้ไหมคะ
ว่าคนทำงานในวงการนี้เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด

ใครคิดว่าดารารวยไงเธอคิดว่าเธอรวยปะล่ะ

ก็มีพอกินพอใช้พอแบ่ง เพราะว่าในวันหนึ่งที่เราแบบไม่มีไม่มีเข้ามา
เราก็ยังพยายามเอาของตัวเองอะแบ่ง
เราไม่อยากไม่อยากเป็นคนที่แบบไม่มีเลย
แล้วแบบมันมันจะไปถึงวันที่เราไม่มีอะไรจะให้เขาเลยอะไรเงี้ย
ถ้าถามว่า รวยไม่รวยยังไงไม่รู้นะแต่อย่างผมอะอืม
คือเหมือนจะแบบอะดารามีตังค์ผมหาเงินเก็บอะไรมาได้เยอะแยะ
สามารถสร้างบ้าน ได้สามารถ ซื้อรถและอะไรได้ก็จริง ก็โชคดี อืม
แต่ว่าของแบรนด์เนมผมแทบไม่ซื้อเลยนะ

มีนิวซื้อให้ใบหนึ่งผมก็ยังแทบไม่ได้ใช้เลย ใช่ นอกนั้นเขาขโมยอย่างเดียวเลย
ขโมยไอ้ถุยขโมยขโมยบ้าน ทำไมเธอรู้ ฉันเชื่ออะไรสามีภรรยาคู่นี้บ้างได้วะ ที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ไอ้โทษครับโทษครับใครที่ฟังที่กำลัง
จะได้สาระอยู่ ขอโทษทุกคนด้วยที่หวังใช่ค่ะ
เราเป๊กไม่เคยซื้อของแบรนด์เนมจริงๆไม่ชอบ แล้วก็เออเราเลือกที่จะแบบเฮ้ยทำไมไปมันไปถึงจุดที่แบบเออพอเพียงในการใช้ชีวิต อืม
ได้จริงๆทำไมถึงจะมาทำฟาร์ม ทำไมถึงจะมาสร้างอะไรให้คนเข้ามา เพราะเราชอบเที่ยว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
อะไรเงี้ยแต่ว่าเรามาทำฟาร์มทำเกษตรเปิดร้านอาหารคือกว่าจะได้
เงินแต่ละบาทเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นอีก passion หนึ่งที่เราอยากทำเราอยากเรียน รู้เราไม่ได้ได้คนเดียวชุมช อืม
ได้ด้วยเกษตรกรได้ด้วยเรามีความสุข
แม้ว่าการทำแบบเนี้ยมันแบบ อุ้ยเป็นดาราง่าย มันยาก
นะแล้วมันยากหมายถึงมันมีปัญหาด้วย
คือมีปัญหาการคุยกับเกษตรกรกับคุยในชุมชน เออ
แล้วทำไมเรายังทำก็ก็มันต้องทำ
รู้สึกว่ามันทำไปแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้แย่แล้วอืม
มันก็มีความสุขแล้วยิ่งมาเจอกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเรื่องไฟป่าอย่างเงี้ย
เขาทำโดยที่ไม่ ไม่หวังผลอะไรอะ ทำให้คนอื่นไป ไม่หวังผลอืม
แล้วสุดท้ายสิ่งที่เขาได้กลับมามันเยอะมากกว่า
แล้วเราเห็นแล้วแล้วมีแต่รอยยิ้มที่เราให้กันอะโดยไม่หวังอะไรเฮ้ย

แล้วเราก็ไปช่วยเขาในที่แบบไม่หวังผลอะไร
พอทำไปเรื่อยแล้วมันเจอกลุ่มนี้จริง
แล้วผมว่าถ้าเป็นพี่จอมขวัญพี่ก็จะรู้สึกมีความสุขนะ
โดยที่แบบเออเจอกลุ่มที่เพื่อนที่แบบมึงไม่หวังผลอะไรกับกูเลย
ไม่มีผลประโยชน์ใดทั้งสิ้นแล้วคุยกันในความช่วยเหลืออะไรเงี้ย
มีแต่รอยยิ้มมีอะไรช่วยกันได้ในระยะสุดท้ายนี้อาชีพก็ยั่งยืน
เพื่อนก็ยั่งยืน เพื่อน ก็ยืนยาว มันก็เลยแบบเอออยู่ในจุดนี้ก็ happy ดีนะ ค่ะ

ถามว่าอาชีพนักร้องนักแสดงของนิวมันจะเป็นไปยังไงในอนาคต
นิวรู้ว่าวันหนึ่งอะเราแบบจากที่เราอยู่ข้างบนอะ
เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะลดทอนความชื่นชม ชื่นชอบลงมา
เพราะว่าจะมีคนคนอื่นๆที่เขาเกิดมาเพื่อเพื่อมาทดแทนเรา
เราก็เลยต้อง มองถึง อนาคตที่มันยั่งยืนของเราว่า อืมอืมอืม
ถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นนักร้อง เราจะทำอย่างอื่นไหมที่เรามีความสุขอีกอย่างหนึ่ง
แล้วเราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด
คือแบบคือพยายามกลับเข้าสู่ความความพอของตัวเอง
แล้วก็ถ้าปันได้ก็ปันแล้วมันก็เนี่ยใช่ไหม

แต่ว่าเราก็จะเห็นสีหน้าเขาเวลาเล่า
เห็นแววตาเวลาเล่าเออมันมันคือเขาเรียกอะไรมันอิ่ม

มันไม่รวยแต่มันจะรู้สึกอิ่มรู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างนี้เนอะ
อิ่มอดอดเป็นระยะครับผม

มีปัญหาจริง ทำไมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูคงต้องไปหุงข้าว ให้เขาอะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอด
เดี๋ยวไปหุงข้าวให้ก่อนนะ ไม่ไม่ไม่
อิ่มจริงๆก็แบบที่พี่เห็นเรานี่แหละเวลาที่เราได้ทำเพื่อคนอื่น

คนไม่เห็นหรอกว่าเฮ้ยเราไปเจออะไรบ้าง

แล้วเราแจกจำหน่ายร้อยกี่อย่างอะ
ที่แบบเราเดินไปในชุมชนนั้นตรงนี้คือบ้านปง

เขาจิ้มมาทักทายว่าไงเอาอาหารไปกินสิ
นู่นนั่นนี่ไปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมัน มัน มีความสุข
มันปงอะปงกายปงใจดีฮะมันก็สบายดี
อืม สุดท้ายค่ะ สุดท้ายถ้ามีคนนั่งฟังอยู่นะคะ
แล้วก็รู้สึกแน่นอนคือคนเรามีความพร้อม
เพื่อรับมือกับวิกฤตไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็แต่ละคนคงผ่านในช่วง สามสี่ เดือนมาได้
ด้วยสภาพที่เหลืออยู่ไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมติแบบว่าเหมือนกับถามพี่เป๊กพี่นิวอะ
เฮ้ยเครียดอยู่แล้วแบบมันมันตันจริงๆมันมันไม่เห็นแสงสว่างเลย
อย่างที่บอกนะคะคือคนเราความพร้อมที่จะกลับมาไม่เหมือนกัน
คือมีอะไรอยากบอกเขาไหมเออถ้าเขานั่งฟังกับเราอยู่ตอนเนี้ย
คือมีหลายคนที่เข้ามาแล้วแบบ เรียกว่าอะไรอะมาขอยืมเงินอะไรเงี้ย
แต่เราก็จะบอกเขาว่า ลองไป อย่าอย่าใช้คำว่าขอ
ให้เปลี่ยนจากคำขอเป็นการ เปลี่ยนจากคำขอยืมเงินอะเป็นการขอทำงาน
มีงานอะไรให้ทำไหมเพื่อแลกกับ เงินที่อยากจะได้ อืม อืม
นิวอยากจะบอกเขา ว่าถ้าวันหนึ่งอะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อืม
คุณต้องขยันนะ คุณต้องอดทน อดออม และคุณอย่ามาเกี่ยงงาน
คือบางทีเราจะเจอพนักงานบางคนหรือบางที่หลายๆ
หนักไม่เอาละเปลี่ยนงานอะไรเงี้ย
ฉันเคารพในงานในอาชีพของฉันไม่ว่าจะเป็นคนขัดห้องน้ำ
คนเก็บขยะ หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีความสำคัญและ
หน้าที่ของคุณทำเงินให้คุณได้ที่จะเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวได้
อยากจะให้ทุกคนขยันแล้วก็ฝ่าฟันกันไปต่อไปอะค่ะ

ของผมก็นั่นแหละครับ แบบที่นิวบอกว่า
หลายคนคงเจอจุดลำบากมาขนาดนี้แล้ว แต่ว่า
ว่าหลายคนเขาก็ลำบากเหมือนกันเราก็แค่หนึ่งคนที่ลำบากเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเราไม่กัดฟันสู้สุดท้ายชีวิตเราไม่ได้มีวันพรุ่งนี้แน่นอน
มันก็คือเป็นชีวิตใหม่ของคุณแสงสว่างเล็กๆน้อยๆอะ
ว่ามันสามารถปรับได้แล้วก็กระตุ้นตัวเองหาความรู้
ถ้าเราไม่มีนะ เราหาความรู้อะไรก็ได้ทำตามขั้นตอนต่างๆ จนสามารถอืม ใช่
ผลักดันแล้วก็สร้างความพอเพียงให้ชีวิต
แล้วก็สร้างความสุขเล็กน้อยของตัวเอง

ผมว่าอันนี้น่าจะ ใช้ชีวิตใน New Normal ได้ดีครับ
คุณผู้ฟังคะที่แบบเราคุยกับหลากหลายอาชีพมานี่เรา

กระทั่งแบบแม้กระทั่งเป๊กกับนิวก็เช่นเดียวกัน
คือถ้าแบบเรามองแบบรวบๆเร็วๆก็แบบเอออาจจะกระทบน้อย

แต่ไม่รู้หรอกว่าดิ้นแค่ไหนถูกไหมคะ
โอ้โหทำทุกอย่างเลยครับตอนนี้

ขอทราบงานตอนนี้ของทั้งสองท่าน
และโปรเจคที่เตรียมจะทำหน่อย
ปิดท้ายเราจะได้ติดตามสองคนนี้ต่อไปค่ะ
ก็คือพื้นที่สีเขียวมากขึ้น

ก็เลยต้องใช้วิกฤตในการปิดร้านเนี่ยค่ะ
เป็นการปรับร้าน คือปรับตั้งแต่หลังบ้าน ปรับระบบ ปรับอาหาร ปรับนี่
ให้มันแบบเปิดมาอีกทีนึงคือเป็นแบบ

ขัน เป็นทุ่งข้าว
ไม่ใช่เป็นบุ้มก็คือ อันนี้คือหมายถึงโปรเจกต์ที่เราไปคุยกับทางมอชอมาแล้ว
วิจัยพันธุ์ข้าวใหม่ๆขึ้นมา เอาข้าวดอยจาก ทางเสมิง พันธุ์ข้าวสะเมิงด้วย อืม
ดึงลงมาเพื่อช่วยเกษตรกร ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีพันธุ์ข้าวใหม่เกิดขึ้น
ได้มากินที่เราที่ร้านเรามากขึ้น
มีแปลงเกษตรที่เอ่อกลุ่มนักเรียนนานาชาติหรือครอบครัวต่างๆนานามาได้ เรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ เรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ ค่ะ
ที่นี่เลยมีสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ยนี่คือการล้างใหม่ภายใน สามสี่ เดือน
ที่กำลังกำลังทำอยู่ที่แบรนด์ Feel Good ตอนนี้ ครับ ใช่ ค่ะ
ส่วนงานในวงการก็ยังมีเพลงที่ตอนแรกๆอะมันก่อนที่จะปิดโควิด
ก็คือเปิดปล่อยเพลงใหม่ปุ๊บหืมโดนเบรกปั๊บเลยอะไรเงี้ย
ก็คงจะกลับมาโปรโมทเพลงเหล่านั้นต่อไป
แล้วก็ปีนี้ก็ยังมีเพลงของนิวจิ๋วเป็นอัลบั้มด้วยค่ะ

แล้วก็ เอ่อรายการของพวกเราเองด้วยที่ทำ เกี่ยวกับทั้งบ้านค่ะ อ๋อใช่
เราก็ต้องปรับวิธีการนำเสนอพวกเราเองด้วยก็เลยกลับมาทำพวกออนไลน์เป็นหลักด้วย
ให้มันถี่มากขึ้นเหมือนที่เราคุยกับโอ๊ตนะครับโอ๊ตบอกว่า เออทำไมโอ๊ตถึงแบบตัดสินใจว่าออกมาตั้งมั่นว่าจะทำแบบออนไลน์เลย อืม
ทั้งที่คุยกับโอ๊ตว่า โอ้โหมึงกูสามสิบเทปบางทีลูกค้ายังไม่เข้ากูเลยกูยังทำเลยเนี่ย ทั้งที่กูก็แบกทีมงานอยู่อะ
ซึ่งไอ้จุดนั้นก็เป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออเนาะไอโอ๊ตมันต้องทำกี่รายการ แล้วมันก็ต้องแบกพนักงานกี่คน
มันก็เป็นพลังเล็กๆน้อยๆเหมือนกันที่ส่งต่อให้เราว่าเออจุดที่เราอยากเที่ยวแล้วเราถ่ายรายการมาก่อนคิดมาก่อนเขาตั้ง สามสี่ ปี
แต่เราไม่เคยทำมันเลยให้มันแบบถี่ๆหรือโฟกัสเลย ตอนนี้แค่ต้องวางแผนตัวเองว่าอะเราอยากทำช่องคู่เพื่อ ให้ลูกเราดู หรือเพื่อให้เราดูเองในอนาคต อืม
ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ เราทำไปนานแล้วแต่มันไม่ได้ active แต่ถ้าเราจะมาเริ่มทำตอนนี้ มันจะช้าไปไหม
แต่เราสุดท้ายเราเราจะพูดว่ามันไม่มีอะไรช้า ถ้าเราไม่เริ่มเนี่ย นี่คือคำว่าช้า อ่าอืม เนาะ
ไปด้วยกันแหละไปกับ เราด้วยเราก็เพิ่ง เริ่มเหมือนกัน เพิ่งเริ่มอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอืมค่ะ อะอะงั้นพี่ลาเลยแล้วกันค่ะเดี๋ยวพี่จะรีบไป เปิดช่อง YouTube แล้วค่ะอ๋อ กลัวช้าเหมือนกันเนี่ย อายุกูจะเกษียณอยู่แล้วเนี่ย เอ อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วไป แต่ จริงเหรอ
แต่พี่ยังสวยเหมือนอายุยี่สิบห้าเลยครับ

สองคนนี้ไม่เคยให้สัมภาษณ์ในลักษณะอย่างนี้เท่าไหร่เลยใช่ไหมคะ?

จริงไร้สาระแต่เหมือนได้สาระ
แต่ก็เหมือนไร้สาระแต่ไม่ได้สาระอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง

คือนิวกับเป๊กประชุมอยู่
แล้วก็สภาพตอนที่มาเมือกมาก
ไม่ใช่เฉพาะผิวหน้าแต่ว่าคือตาโรยมาก
แล้วแบบใช่คือแบบจะเหือดแล้วนะคะ
จะมาเด้งกลับขึ้นไปอีกทีก็ตอนที่เขาพูดถึงแบบว่า passion
แบบความรักที่จะทำอะไรใหม่การได้เรียนรู้สิ่งใหม่

นางสองคนก็เด้งกลับไปอีกครั้งนะคะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับเออกำลังจะกลับแบบลงไปใหม่แล้วนะคะ
เราจะต้องลาเป๊กกับนิวไปแล้วนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่มาแชร์เพราะว่าเราไม่เราไม่น่าจะเคยได้ยิน
กับนิวพูดในแนวนี้บ่อยนะนะคะ แล้ว ก็เราไม่รู้เลยว่าเหนื่อยกันแค่ไหนเชิญ ค่ะว่าไงแต่จะบอ กว่า นิว นิวชอบ
มันเหมือนแบบเรา ตั้งวางไว้แล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆมันเหมือน มันเหมือนได้อีกมุมนึงอะ อ่า

เมียสิ เมียเราอะ เมีย เมียตลอดเลย รัก หยอก

ใช่เขาตั้งใจฟังมากพอด แคสต์ อืม ฟังฟัง ฟัง แคส เออ

ไปไปทะเลาะกันที่บ้านโอ๊ยไม่ได้ปิดรายการแล้วเว้ย
แต่ยังไงในวันนี้ขอบคุณนิวกับเป๊กมากเลยนะคะ
ทราบว่าเหนื่อยแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แบบว่ามาตามนัดแล้วก็คุยกับเรายาวเลยนะคะ
ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่ลานิวกับเป๊กไปก่อน

ขอบคุณที่ให้เกียรติไทยรัฐค่ะ ขอบคุณค่ะครับว่างๆไปเที่ยวแบรนด์ Feel Good กับบ้านไก่โหที่เชียงใหม่นะเจ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ค่ะ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังค่ะนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เราอาจจะไม่ได้เห็นทั้งนิวแล้วก็เป๊กมาคุยแบบนี้บ่อยนักนะคะ
แขกรับเชิญดิฉันท่านต่อไปดิฉันเหนื่อยแน่นะคะ
เหนื่อยแน่คือว่าเราโคจรมาพบกันได้อย่างไรนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนพบกันทุกวันเสาร์สิบโมงเช่นเคยนะคะ